ส่วนฟุตบอลนักเรียนนักศึกษาเขตพัฒนาพิเศษเฉพาะกิจจังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะ
ที่จังหวัดยุลารอบรองชนะเลิศค่ะ
โรงเรียนละงูพิทยาคมจากจังหวัดสตูลชุดสีน้ำเงินนะคะ
ก็เอาชนะโรงเรียนรือสอชุนุปถัมภ์จากจังหวัดนราธิวาสไปสองประตูต่อหนึ่ง
ก็เข้าไปชิงชนะเลิศกับโรงเรียนพัฒนาอิสลามนะคะ
ที่ดวนจุดโทษชนะโรงเรียนกีฬาจังหวัดยาลาไปสี่ประตูต่อสอง
ก็เสมอในเวลาปกติศูนย์ประตูต่อศูนย์ค่ะ
ชิงชนะเลิศก็จะแข่งขันกันในวันพรุ่งนี้เวลา สิบห้านาฬิกาค่ะ